พาไปที่จังหวัดชุมพร ครับ อืม

ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเพลิง

พื้นที่ทำมาหากินอยู่บริเวณริมไหล่ถนน
สองฝั่งถนนสายเอเชียสี่หนึ่งหรือว่าเอเชียสี่สิบเอ็ดนะครับ
ตั้งแต่สี่แยกปฐมพรลงไปถึงลงภาคใต้
พ่อค้าแม่ค้าขายพวงมาลัยประมาณ สี่สิบ ราย
ก็ได้ปลูกเพลิงกระต๊อบที่สร้างขึ้นแนบแบบง่ายครับ

โดยด้านหน้าเพลิงจะมีเสาเหล็กประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ที่สำคัญที่สุดครับเขาขายพวงมาลัย

บางคนก็ก้มหน้าก้มตากันร้อยพวงมาลัยไปนะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ผ่านไปผ่านมาเป็นคนขับรถ
ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางรถกระบะ

ไหว้แม่ย่านางรถตามความเชื่อของคนไทย
พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ก็จะลุกขึ้นมาหยิบ

สนุนราคาแค่ยี่สิบบาททุกพวง

ส่วนใหญ่จะเป็นคนขับรถบรรทุกนะครับ

มีการซื้อขายกันโดยไม่แคร์สายตาชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา
ส่วนจะมีการซื้อขายยาเสพติดชนิดอื่นด้วยหรือไม่
คงต้องฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่อไป
เนื่องจากว่าสี่แยกปฐมพรของจังหวัดชุมพร

โดยทั้งคนขายและคนซื้อต่างไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตว่า

นะครับกว่าสี่สิบลายอาจมีเพียงคนบางคน
และอาจมีการสวมรอยพ่อค้าแม่ค้า
เข้าไปขายพืชกระท่อมในพื้นที่ดังกล่าว
นะครับ นี่แหละฮะภาพที่เห็นนะครับ